ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ขออนุญาต ชี้แจง ต่อคำอภิปรายของเพื่อนสมาชิก

ประเด็นแรกคือเรื่องเงินเฟ้อ
ประเด็นที่สองคือเรื่องของราคาปุ๋ย
ประเด็นที่สามคือเรื่องของการส่งออก
ประเด็นที่สี่คือเรื่องของการขาดแคลนอาหารของโลก
ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านอภิปราย

ประเด็นแรกเรื่อง เงินเฟ้อ
ความจริงเงินเฟ้อถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเรื่อง
ราคาสินค้ามันสูงขึ้น
ซึ่ง ประเด็นที่เกิดขึ้นสาเหตุ
ก็เป็นที่ทราบกันในขณะนี้
นั่นก็คือเกิดจากภาวะราคาน้ำมัน

แล้วก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยของเราแต่เพียงเท่านั้น
ถ้าไปดูราคาน้ำมันเดือนพฤษภาคมปีนี้
เปรียบเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน
จะเห็นว่าราคาน้ำมันดูไบเฉลี่ย
เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คือพูดตัวเลขกลมๆคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดนี้จึงส่งผลต่อต้นทุนการผลิตสินค้า
และการขนส่งสินค้าที่ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นทั่วโลก
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นด้วย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทย
ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานครับว่า
ก็ถือว่า ตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ที่เป็นเช่นนั้นไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ประเมินตัวเอง
ซึ่งปรากฏในรายงานเดือนเมษายนปีนี้ครับ
เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ

ระบุว่าประเทศไทย อยู่ในกลุ่มประเทศที่

นั่นก็คือกลุ่มที่เงินเฟ้อสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กลุ่มที่สอง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กลุ่มที่สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์

แล้วก็กลุ่มที่ห้าสุดท้ายที่เงินเฟ้อต่ำคือต่ำกว่า ห้า
ประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้
กลุ่มที่เงินเฟ้อสูงๆเนี่ยเช่นเวเนซุเอลาเฟ้อ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่าของแพงขึ้นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ตุรกี หกสิบจุดห้า อาร์เจนตินา ห้าสิบ
อิหร่าน สามสิบสองจุดสาม รัสเซีย ยี่สิบ
ศรีลังกา สิบเจ็ดจุดหก เมียนมา สิบสี่
ปากีสถาน สิบเอ็ดจุดสอง ฮังการี สิบจุด

อียิปต์ เจ็ดจุดห้า อังกฤษ เจ็ดจุดสี่
ลาว หกจุดสอง อินเดีย หกจุดหนึ่ง เหล่านี้เป็นต้น

อันนี้ก็คือสิ่งที่องค์กรการเงินระดับโลกเนี่ย

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าสำหรับประเทศไทย
อัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในเกณฑ์ดี
แล้วก็ได้มีการจัดลำดับ
เรียงตั้งแต่เงินเฟ้อสูงที่สุดของประเทศ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลก
ปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ลำดับ
แปลว่ามี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประเทศที่เงินเฟ้อสูงกว่าเรา

เมื่อเทียบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ
อันนี้ก็คือภาพที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
อย่างไรก็ตามถ้ามาดูตัวเลขข้อเท็จจริง
สำหรับในประเทศไทยที่มีการติดตามตัวเลข
พบว่ามกราหกห้าเราเฟ้อ สามจุดสองสาม

ก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมในตัวเลขเฉลี่ย
อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้
มันก็มาสะท้อนปรากฏการณ์ที่เป็นจริง

เมื่อเรามาดูรายการสินค้าต่างๆแล้ว

สินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค
ไม่ได้ราคาขึ้นไปทั้งหมด

นั่นคือกลุ่มที่ราคาสูงขึ้น

แล้วก็สามกลุ่มที่ราคาลดลง
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานครับ
กลุ่มที่ราคาคงเดิมที่เราสามารถตรึงไว้ได้ก็คือ
สินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค สิบแปด หมวด
น้ำอัดลมที่มีข่าวว่าจะขึ้นราคา
ยังไม่มีการอนุญาตให้ขึ้นราคานะครับ

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีข่าวบอกว่าจะขึ้นสิบตังค์ยี่สิบสตังค์
ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นราคา
แต่เขามีการปรับระบบการบริหารจัดการภายในของเขา
เรื่องราคาแต่ละทอดจากโรงงานไปถึงผู้ขายส่ง
แต่ราคาขายปลีกยังซองละหกบาทคงเดิม
อันนั้นค่าขนส่งก็ยังไม่มีการปรับขึ้นนะครับ
แต่ว่าก็มีหลายตัวครับที่ราคาปรับลดลง
ข้าวสารถุงลดลง
เครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้าขณะนี้
จะเห็นว่ามีการจัดโปรโมชั่นลดราคาเยอะเลยครับ
ตั้งแต่สิบจนถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี

เครื่องแต่งกายนักเรียนรองเท้ากระเป๋า
ก็ปรับลดราคาลงมาหลายรายการทีเดียว
ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน

กระจายอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริ
มณฑลกับบางจังหวัดที่เหมาะสม
ราคาสินค้าก็ขายในราคาถูกราคาพิเศษ
รวมทั้งปัจจุบันยังมีการจัดพาณิชย์ลดราคาสี่มุมเมือง
ในกรุงเทพมหานครอยู่จนวันนี้
ยาเวชภัณฑ์ ตัวเลขเฉลี่ยทั้งหมด
จากการตรวจสอบจริงทางสถิติ ราคาก็เฉลี่ยลดลง สามสิบ
แต่ว่าก็มีหลายตัวครับที่ราคาปรับสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับนั่นก็คือ น้ำมันปาล์มขวด
อันนี้ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่า
ต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มขวดสูงขึ้นจริง สูงขึ้นเพราะว่า
กระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภคนั้นมีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่สามส่วน หนึ่ง
เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน สองผู้ประกอบการ เช่นโรงสกัดแล้วก็โรงกลั่นน้ำมันปาล์มขวด
หรือผู้ผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภค แล้วกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้บริโภค
ทั้งสามกลุ่มนี้ต้องยอมรับความจริงว่าผลประโยชน์ขัดกัน
กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มก็อยากให้ปาล์มราคาดีที่สุดสูงที่สุด
ผู้ประกอบการผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภคก็อยากให้ต้นทุนน้ำมันปาล์มถูกที่สุด
เช่นนั้นก็ต้องไปขึ้นราคาถ้าไม่ให้ขึ้นราคาก็ไม่คุ้มที่จะผลิต
สุดท้ายจะมีปัญหาใหม่ตามมานอกจากปัญหาราคาก็มีปัญหาเรื่องปริมาณ
จะทำให้น้ำมันปาล์มขวดขาดแคลนเพราะผลิตแล้วขาดทุนหรือไม่มีผลกำไร
แล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาข้อสองแทนที่จะมีข้อหนึ่งข้อเดียว
แล้วก็กลุ่มที่สามผู้บริโภค ผู้บริโภคสิ่งที่อยากได้ก็คือทำไง
ซื้อน้ำมันปาล์มขวดบริโภคต่ำสุด แต่ถ้าต่ำสุดราคาผลปาล์มก็ต้องต่ำลงไปด้วย
กระทรวงพาณิชย์ทำไงครับ สิ่งที่ผมทำก็คือใช้วิธีการแก้ปัญหา
ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเสียผลประโยชน์เกินสมควร
แต่ให้ทั้งสามฝ่ายอยู่ด้วยกันได้
หนึ่งทำยังไงผลปาล์มก็ยังราคาดีอยู่
วันนี้โลสิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะครับ
จาก สามสี่ ปีที่แล้วโลสองบาทกว่า
ผู้ประกอบการก็พอมีผลกำไรจะได้ไม่เลิกผลิต

ผู้บริโภคก็ทำอย่างไรจะบริโภคในราคาที่สมเหตุสมผล
ไม่กลายเป็นการซื้อของที่ค้ากำไรเกินควร
เราจึงกำหนดโครงสร้างราคาขึ้นมา
ว่าถ้าปาล์มโลเท่านี้น้ำมันปาล์มขวดต้องโลละไม่เกินเท่านี้
แต่ปัจจุบันนี้เราก็ขอความร่วมมือกำกับกัน
ราคาโครงสร้างวันนี้ถ้าผลปาล์มโลสิบสองเนี่ยต้องไปขวดหนึ่งเจ็ดสิบกว่าบาทครับ
แต่เราก็ขอความร่วมมือว่ากดลงมาห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทได้หรือไม่
สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จขอความร่วมมือว่าถ้าผู้ผลิตพอมีกำไรหรือเสมอทุน
ขอให้ช่วยแก้ปัญหาในช่วงระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ไปก่อน
ราคาน้ำมันปาล์มขวดวันนี้จึงปรับลงมาแทนที่จะเจ็ดสิบกว่าก็เหลือหกสิบกว่าบาทโดยประมาณ
นอกจากนั้นก็ยังใช้นโยบายเชิงรุกแล้วก็เชิงลึก เข้าไปแก้ปัญหาสินค้าแต่ละตัว
เชิงลุกก็คือเข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือ
และเชิงลึกก็คือจะต้องดูรายตัวรายกรณี
ไม่ใช่ถ้าจะให้ปรับราคาอนุญาตหมด
ไม่ว่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภค
เพราะฉะนั้นการจะพิจารณาว่าสินค้าตัวไหนให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
ต้องดูตัวเลขต้นทุนของแต่ละโรงงานแต่ละกรณี
จึงจะพิจารณาดำเนินการต่อไปให้ปรับขึ้นได้
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธาน
เพื่อให้ได้เห็นภาพกรรมวิธีในการแก้ปัญหาของกระทรวงพาณิชย์

จึงนำมาซึ่งการกำหนดหรือกำกับราคาสินค้า
ให้อยู่ในภาวะที่สมดุลกับทุกฝ่าย
และแม้ว่ามันจะต้องปรับขึ้นไปบ้างในบางตัว
แต่ก็ปรับขึ้นตามต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่แพงขึ้นจริง
เพราะราคาน้ำมันแพงขึ้นแล้วก็แพงขึ้นทั้งโลก
แต่เราจึงกำกับตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำได้
ด้วยเหตุผลที่กราบเรียนกับท่านประธาน
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนในภาพรวมเรื่อง ตัวเลขเงินเฟ้อ
และราคาสินค้านะครับ
เรื่องที่สองคือเรื่องปุ๋ย
เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความจริงอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันว่า
ปุ๋ยแพง ขึ้นจริงครับ
สิ่งนี้เป็นเรื่องที่กระทบเกษตรกร ทั่วประเทศ
ซึ่งผมเห็นใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เข้าใจ
แต่ถ้าจะถามว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
รัฐบาลเอาใจใส่เรื่องนี้หรือไม่
กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรไปมั่ง

ท่านนายกก็กำชับในที่ประชุมตลอด
ว่าเรื่องนี้ขอให้จับมือกันช่วยแก้ปัญหานะครับ

แต่ทั้งหมดเราก็สามารถทำได้ สำเร็จ

เราต้องแก้ปัญหาสองข้อไม่ใช่ข้อเดียว

ไม่ให้กลายเป็นการค้ากำไรเกินควร
กับสองแก้เรื่องปริมาณไม่ให้ปุ๋ยขาดแคลน
เพราะถ้าทั้งสองข้อมาประดังกันซ้ำกันในเวลาเดียวกันเนี่ย

แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้
ก็คือยังกำกับปริมาณให้เพียงพอต่อการ
ใช้ของเกษตรกรในประเทศอยู่
และโดยเหตุที่ปุ๋ย เราต้องนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับตลาดโลก
และเพราะปุ๋ยผลิตจากน้ำมัน
เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมันราคาขึ้นสูงไปทั้งโลก
ปุ๋ยก็ราคาแพงขึ้นทั้งโลกเช่นเดียวกัน
เมื่อเรานำเข้าค่าขนส่งปุ๋ยจากประเทศผู้ผลิต
ถึงประเทศเราก็แพงขึ้นไปเช่นเดียวกัน
เป็นภาวะที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
และถ้าเราไปเปรียบเทียบราคาปุ๋ย กับหลายประเทศในโลก
เราจะพบว่าราคาปุ๋ย บ้านเรา ก็ยังอยู่ในราคาที่ ต่ำกว่า หลายประเทศในโลก
ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ
วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เมื่อเดือนที่แล้วไม่กี่วันมาเนี่ยครับ
แล้วก็มีไทยอยู่ในนั้นด้วย
ปรากฏว่าเปรียบเทียบก่อนเกิดสงครามรัสเซียยูเครน
ก่อนที่น้ำมันมันจะพุ่งกระฉูดเนี่ยครับ
กับปัจจุบัน ณสถานการณ์เดือนพฤษภาคม
พบว่า ราคาปุ๋ยเฉลี่ยของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น
แต่ราคาปุ๋ยของไทยเพิ่มขึ้น
ต่ำกว่าอัตราเพิ่มเฉลี่ยของโลก
แล้วก็ตัวเลขที่สองที่ขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่า
เมื่อเอาตัวเลขเดือนเมษายน หกห้า เปรียบเทียบกับเดือนเมษายนปีหกสี่
ราคาปุ๋ยโลกเฉลี่ยเพิ่มขึ้น แปดสิบ
แต่ประเทศไทยเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ขออนุญาตนำกราบเรียนให้ท่านประธานได้เห็นภาพ
แล้วก็ให้เกษตรกรได้ได้รับทราบไปพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลจะไม่ทำอะไร
ในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำก็คือ หนึ่ง กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและผู้นำเข้าปุ๋ย
จับมือกันจัดปุ๋ยราคาถูก สี่จุดห้า ล้านกระสอบ
ตอนนี้ขายจบไปแล้วโครงการนี้ถูกกว่าราคาตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกระสอบ
อันที่สองที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเราพยายามกำกับราคาปุ๋ยไว้ไม่ให้ปรับขึ้น
แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้ขณะที่ต้นทุนโลกมันสูงขึ้นผู้นำเข้าก็ทำท่าว่าจะหยุดนำเข้า
ผมก็ไปดูตัวเลขน่าตกใจครับ
เพราะเราพยายามกดราคามันลงมาไม่เป็นไปตามต้นทุน

ปรากฏว่าการนำเข้าปุ๋ย

ถ้าปล่อยให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นต่อไป
นอกจากต้องแก้ปัญหาเรื่องราคา
ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยขาดอีก

ฤดูการผลิตใหม่ของเกษตรกรก็กำลังจะออกมา

เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องสร้างสมดุลทั้งเรื่องราคาแล้วก็ปริมาณ
ให้ปุ๋ยยังสามารถนำเข้ามาได้
แต่ถ้าจะนำเข้ามาได้เราก็ต้องผ่อนปลนเรื่องราคา
ให้ผู้นำเข้าสามารถยืนทำธุรกิจได้

กำหนดเพดานห้ามปรับห้ามอะไรทั้งสิ้น

เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ต้องปรับกระบวนการใหม่ว่า
ให้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ขายราคาไหน
ให้ดูจากต้นทุน
โดยมีสี่ตัวประกอบการพิจารณา
ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ทำโครงสร้างปุ๋ยราคาใหม่จบแล้วครับ
เราทำมาครั้งล่าสุดเมื่อปีห้าสี่ สิบเอ็ด ปีมาแล้ว

โดยหนึ่งเอาต้นทุนนำเข้าเป็นตัวตั้ง
ดูจากใบอินวอยซ์จริงๆที่นำเข้านะครับ
ถ้าหากว่าทำใบอินวอยปลอม
ก็ เหมือนกับ ให้ข้อมูลเท็จกับทางราชการ
มีโทษจำคุกโทษอาญาครับ
ดูว่าต้นทุนการผสมการแบ่งบรรจุ
แล้วก็สาม ระบบบริหารจัดการแรงงาน
ค่าน้ำค่าไฟค่าการตลาดเท่าไหร่

แต่กำไรที่ให้บวกตามโครงสร้างใหม่
น้อยกว่าโครงสร้างเดิมครับ โครงสร้างปี ห้าสี่ ให้กำไร สองจุด
เจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แต่โครงสร้างใหม่ให้กำไรไม่เกิน หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือโครงสร้างที่ได้ดำเนินการใหม่และจะใช้โครงสร้างนี้ในการ
กำหนดกำกับราคาปุ๋ย ในประเทศต่อไปตอนนี้เริ่มนำมาใช้แล้วแล้วก็มี
ผลให้การนำเข้าปุ๋ยในประเทศเพิ่มขึ้นแล้วครับ เดือนมีนาเพิ่มไป ห้าสิบ
เก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษาเพิ่ม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าที่เรากลัวปุ๋ย
จะขาดก็ผ่อนลงแล้ว เหลือแต่เรื่องราคาที่อย่าให้กลายเป็นการค้ากำไรเกิน
ควร และอย่าให้เป็นการขายเกินราคาที่อนุญาต ไม่เช่นนั้นต้องดำเนินคดี
แล้วก็ผมสั่งการแล้วครับ ว่าจะต้องมีการดำเนินการติดตามเรื่องนี้โดย
เคร่งครัดพบการค้ากำไรเกินควรขายเกินราคากำกับจะต้องดำเนินคดีโทษ
ถ้าค้ากำไรเกินควรจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็คือ สิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
และสำหรับอนาคต เราก็ทำล้ำไปไกลกว่านั้น
จากการที่ท่านนายกได้ไปเปิดประเทศความสัมพันธ์ไทยกับซาอุ
กระทรวงพาณิชย์ตามทันทีครับ ขณะนี้ผมสั่งการให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
โดยทูตพาณิชย์ไทยที่เจ็ดด้า ได้เจรจากับผู้ส่งออกปุ๋ย
ปรากฏว่าขณะนี้ ผู้นำผู้ส่งออกปุ๋ย บริษัทยักษ์ใหญ่ลำดับหนึ่ง
ยินดีที่จะเจรจากับฝ่ายไทย ซึ่ง กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมผู้นำเข้า
โดยจะเจรจาปุ๋ยสามประเภท คือ หนึ่ง ยูเรีย สอง แอมโมเนียฟอสเฟต
สาม เอ็ม เอ พี หรือที่เรียกว่าฟอสเฟต
รวมแล้วทั้งหมด ในปริมาณ แปดแสน ตัน โดยปริมาณเป้าหมายที่เตรียมไว้
แล้วก็จะจัดให้มีการพบปะกันระหว่างผู้ส่งออกปุ๋ยซาอุกับผู้นำเข้าไทยสัปดาห์
หน้า อาจจะต้องเป็นระบบออนไลน์หรือระบบใดก็สุดแล้วแต่ที่กระทรวงพาณิชย์จัดให้
อันนี้ก็คือสิ่งที่กราบเรียนว่ารัฐบาลก็ใช้ความพยายาม
ในการที่จะหาซื้อปุ๋ยป้องกันการขาดแคลนและราคาต่ำที่สุด
เพื่อให้เกษตรกรรับภาระน้อยที่สุด
นอกจากนั้นก็ยังมีแผนงานในการที่จะเจรจาซื้อปุ๋ยราคาพิเศษกับประเทศอื่นๆ
ไม่เว้นแม้แต่กับประเทศที่ ที่ผมได้มีโอกาสเจรจากับรัฐมนตรีของเขา
ที่ถ้าเราคิดว่าเราได้ราคาดีที่สุดเราก็จะทำต่อไป
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานให้ได้เห็นภาพในเรื่องปุ๋ยนะครับ
ประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของ คำอภิปรายของเพื่อนสมาชิกบางท่าน
ที่ผมคิดว่าถ้าผมไม่ชี้แจงคงไม่ได้ เพราะว่าการอภิปรายทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนแบบตรงกันข้าม
เช่นการอภิปรายว่า รัฐบาลนี้เข้ามาดูแล บริหารจัดการด้านเศรษฐกิจ
ปรากฏว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ดับสนิททุกตัว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการส่งออก
ซึ่งอันนี้ มันกลายเป็นขาวเป็นดำนะครับ ท่องเที่ยวอาจจะจริง
แต่ท่องเที่ยวโทษรัฐมนตรีท่องเที่ยวไม่ได้นะครับโทษท่านนายกก็ไม่ได้
มันเป็นทั่วโลกเพราะการล็อกดาวน์ประเทศการปิดประเทศ
แต่เมื่อเปิดประเทศเมื่อไหร่ผมมั่นใจว่าท่องเที่ยวไทยก็ลุกเดินได้ทันที
ผมว่าผิดโดยสิ้นเชิง เพราะในช่วงสถานการณ์โควิด
สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจโลกสถานการณ์สงครามการค้า อเมริกาจีน
สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถผลักดันการส่งออก
ฝ่าวิกฤตทั้ง สี่ห้า วิกฤตนี้ไปได้อย่างงดงาม
และกลายเป็นเครื่องยนต์เครื่องสำคัญ
ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้วปีหกสี่ตัวเลขส่งออกเป็นบวก สิบเจ็ด
นำเงินเข้าประเทศ แปดจุดห้า ล้านล้านบาทครับ
แล้วก็ปีนี้แค่สี่เดือนมกราถึงเมษา
เราทำตัวเลขบวกไปอีกแล้ว
นำเงินเข้าประเทศแล้ว สามจุดสอง ล้านล้านบาท
และตั้งเป้าปีนี้ว่าเราจะทำให้ได้มากกว่าปีที่แล้ว

คือจาก แปดจุดห้า ล้านล้านเป็น เก้า ล้านล้านบาท
ปรากฏว่า สี่ เดือนเราทำได้
ถ้าคูณสาม เข้าไปจนสิ้นปีก็เกินเก้าล้านล้านแล้ว
เพราะฉะนั้นการส่งออกยังเป็นตัวจักรขับเคลื่อนสำคัญ
อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจ
นี่คืออีกประเด็นที่ขอชี้แจง
ถัดมา ท่านพูดเรื่อง โลกกำลังเผชิญวิกฤตอาหารขาดแคลน
นี่คือโอกาสทองของสินค้าเกษตรไทย
ไม่เห็นรัฐบาลให้ความสนใจในเรื่องนี้เลย

ผมต้องอธิบาย ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง
กระทรวงพาณิชย์ก็เป็นกระทรวงหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้ตลอด
แต่เราคิดแค่เพียง จะส่งสินค้าไปขายอย่างเดียวไม่พอ

กระทรวงพาณิชย์ก็คิดไกลกว่านั้น
คิดไกลกว่านั้นก็คือเราต้องมองทั้งสองด้าน
ขณะที่เราเห็นว่ามันเป็นโอกาสในการส่งออกอาหารไปทั่วโลกเนี่ย
เราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยว่าถ้าเราส่งออกเพลิน
เกิดสต๊อกอาหารของไทยไม่พอใช้เกิดวิกฤตขึ้นมา
ทีนี้เราจะแก้ปัญหามันอย่างไร
รัฐบาลจึงต้องดูทั้งสองด้าน
ดูว่าหนึ่งสต๊อกอาหารในประเทศต้องเพียงพอก่อน
สองถ้าเหลือส่งออก
อันนี้จะทำให้เราได้ทั้งสองข้อ

ผมก็ใช้หลักอันนี้แม้แต่เรื่องปาล์ม
ปาล์มตอนนี้เราส่งออกเยอะมากนะครับ

แต่ขณะเดียวกันเราก็คำนึงว่า
ถ้าส่งออกเพลินเดี๋ยวน้ำมันปาล์มในประเทศขาด
เดี๋ยวไม่พอกิน มันจะกลายเป็นปัญหาใหม่ซ้ำซ้อน
เพราะฉะนั้นขณะนี้จึงได้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
มีตัวแทนเกษตรกรตัวแทนโรงสกัด
ตัวแทนโรงกลั่นน้ำมันรีไฟคือที่ผลิตน้ำมันปาล์มขวด
แล้วก็ตัวแทนผู้ส่งออกและส่วนราชการ
เป็นวอรูมคอยมอนิเตอร์ติดตาม
ว่าต่อจากนี้เราต้องมีสต๊อกน้ำมันปาล์ม
เพื่อการบริโภคสำหรับคนไทยกี่แสนตัน
เวลาเท่าไหร่ถ้าเหลือส่งออก
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขเท่าไหร่อนุกรรมการจะเป็น
ผู้พิจารณาดำเนินการ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้
คนไทยมีน้ำมันปาล์มบริโภคได้และขณะเดียวกันก็ส่งออกได้
ถ้าเรามีพอเพื่อจะทำให้ราคาผลปาล์มมันก็ยังดีอยู่ต่อไป

นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้
เห็นภาพนะครับและ ด้วยการที่
รัฐบาลให้ความสำคัญในยามที่โลกขาดอาหาร
เราก็ได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ว่าเราจะต้องมีการกำหนดสินค้าอาหารเป้าหมาย
ที่จะส่งไปขายในต่างประเทศทำเงินโดยเฉพาะสินค้าเกษตร
แล้วก็กำหนดเป้าหมายไว้ชัดครับหนึ่งกลุ่มข้าวแป้งข้าวเจ้า
แป้งมันสำปะหลังเพื่อทดแทนข้าวสาลี
ที่ปลูกมากในรัสเซียกับยูเครนแล้วส่งออกมีปัญหาเพราะเขารบ
กันอยู่ อันที่สองก็คือน้ำมันปาล์ม
อย่างที่ผมเรียน อันที่สามกลุ่มน้ำตาลทราย
และอันที่สี่คือไก่แปรรูป ทั้งหมดนี้เรา
เดินหน้าบุกตลาด ยี่สิบเจ็ด ประเทศสำคัญ
แล้วก็โดยเฉพาะตลาดใหม่ๆที่เรายังไม่มี
ส่วนแบ่งการตลาดมากนักไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกเอเชียกลาง
เซาท์แอฟริกาแอฟริกาเหนือตะวันออกกลาง
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงทำให้มูลค่าการส่งออกเฉพาะอาหาร
เดือนมกราถึงเมษาหกห้า
ทำเงินเข้าประเทศถึง สองจุดสาม แสนล้านบาท
ครับ ข้าวนี่ส่งออกบวก สามสิบ
แป้งข้าวเจ้าบวก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มบวก สองร้อย
ไก่แปรรูปล็อตแรกไปซาอุดี
อาราเบียเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไก่แปรรูปก็บวกยี่สิบ
เป็นต้นครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาต
เรียนและสุดท้ายที่จำเป็นต้องกราบเรียนก็คือว่า
ผมได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ที่เขามีหน่วยวิเคราะห์ตลาด
โดยเฉพาะให้ไปดูว่า ขณะนี้
บางประเทศเขาห้ามส่งออกอาหาร โดยเฉพาะ
ทั้งวัตถุดิบมันจะกระทบประเทศไทยตรงไหนบ้าง
ก็พบว่าประเทศที่ห้ามส่งออกอาหารส่วนใหญ่
เป็นประเทศที่เราไม่ได้นำเข้าจากเขาอยู่แล้วในปัจจุบัน
หรือนำเข้าน้อยมากเพราะฉะนั้นยังไม่มีผลกระทบอะไร
กับประเทศไทยในปัจจุบัน แต่ผมก็สั่งการให้มีการเฝ้าระวัง
และจากมาตรการที่เราเร่งรัดการส่งออกอย่างที่กราบเรียนนี่แหละครับ
ส่วนหนึ่งก็มีผลทำให้ราคาพืชผลการเกษตรกราบเรียนกับท่านประธานเลยครับ
เมื่อเช้าผมนั่งฟังเพื่อนสมาชิกบางท่านบอก
พืชเกษตรตกทุกตัวมันไม่ใช่ครับตรงกันข้ามครับ
ราคาพืชผลการเกษตรยุคนี้ดีทุกตัวครับ
ข้าวนี่ก็จะไปเหยียบหมื่นแล้วนะครับข้าวเปลือกเจ้า
มันสำปะหลังไปสามบาทกว่าแล้วครับ จากบาทกว่าๆมาตั้งหลายปี
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับไปโลหกสิบกว่าบาทแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ผมไปอีสานเขาบอก สามสิบ ครับ ในบางจังหวัด
ปาล์มเมื่อก่อนสองบาทกว่าเดี๋ยวนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสองบาท
ผลไม้ท่านไปดูสิครับ ราคาดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัว
ผลไม้ที่พวกเราห่วงกันว่าปีนี้ จีนปิดด่านเดี๋ยวส่งออกไม่ได้
ผมเข้าไปแก้ปัญหานโยบายเชิงรุกมีมาตรการตั้งแต่ต้นมือ
ปีที่แล้วเรามีประสบการณ์ส่งออกทางบกติดที่ด่านโยอี้กวน
ด่านพิงเสียงด่านตรงซิง ด่าน ผ่านไปทางลาว
ปรากฏว่าปีนี้เราเลยปรับแผนลดการขนส่งทางบก
ไปส่งออกทางเรือแทนแล้วก็ได้ผลดีมากครับ
ปีนี้ผลไม้ส่งออกไทยไปจีนเกือบจะเรียกว่าปัญหาน้อยมาก
แล้วนี่จะหมดฤดูแล้วครับแปลว่ามันรอดแล้วไงครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธาน
ให้ได้รับความสบายใจว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับเกษตรกร
และในยามที่โลกขาดแคลนอาหาร เราก็ นำอาหารส่งออก
ช่วยเกษตรกรนำเงินเข้าประเทศได้อย่างดียิ่งตามตัวเลขที่ผมกราบเรียน
อีกประเด็นหนึ่งครับ ในเรื่องข้าว
ที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งอภิปรายว่า รัฐบาลจัดงบแบบสิ้นหวังเรื่องข้าว
รัฐมนตรีพาณิชย์ต้องหัดขายข้าวบ้าง
แล้วก็รู้จักขายกลิ่นขายรสชาติขายสีสัน
และคุณประโยชน์ของเมล็ดข้าวบ้างไม่ใช่ขายแบบเดิมๆ
ไม่งั้นไม่มีทางสู้เวียดนามจีนได้
ผมก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่า ทั้งหมดนี้เป็นความปรารถนาดีของท่านนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ขอเรียนก็คือรัฐบาลทำอยู่แล้วครับ
แล้วก็ทำอย่างมีแผน ยุทธศาสตร์ข้าวจึงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่เป็นทางการตั้งกมีประเทศไทยมา
แล้วก็บังคับใช้แล้วตั้งแต่ปีหกสามแล้วก็จะจบในปีหกเจ็ด
ประเด็นสำคัญที่เราต้องแข่งกับคู่แข่งของเราเรื่องข้าวก็คือ
เรามีจุดอ่อนเรื่องความไม่หลากหลายของพันธุ์ข้าว
เราจึงมีแผนชัดเจนว่า
ปีนี้เราต้องเพิ่มพันธุ์ข้าวให้ได้อย่างน้อย
เป็นข้าวพื้นนุ่ม สี่พัน พื้นแข็ง สี่พัน
ข้าวหอม สองพัน แล้วข้าวโภชนาการสูงที่ท่านบอกว่า
ขายคุณประโยชน์ในเม็ดข้าวด้วยเนี่ย อีก สองพัน
แต่ไม่ทันถึงห้าปีเราทำมาปีหกสามแล้วมาเริ่มหกสี่
ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงเกษตรสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
จัดประกวดเมล็ดพันธุ์ข้าว
เอามาประกวดแล้วเอาไปรับรองพันธุ์แล้วก็ทำเป็น พาณิชย์
แล้วก็ส่งให้ชาวนาเอาไปปลูกขายแข่งกับเวียดนามจีนต่อไปอินเดียได้
ปรากฏว่าเราทำแล้วแค่สองปีได้หกพันแล้วครับ
ขณะนี้แล้วก็ไทยส่งเมล็ดพันธุ์ของเราที่มีทั้งกลิ่นรสชาติสีสันคุณประโยชน์ที่ท่านพูดเนี่ย
ไปแข่งในเวทีโลก ปรากฏว่าเขาจัดประกวดข้าวโลกมา สิบสาม ครั้ง
ประเทศไทยได้แชมป์โลกเจ็ดครั้ง แล้วก็ในรัฐบาลนี้ล่าสุดได้สองปีซ้อนครับ
คือปีที่แล้วเราได้แชมป์ข้าวโลก ปีก่อนหน้านั้นอีกปีเราก็ได้แชมป์ข้าวโลก
และที่เป็นข่าวดีอย่างยิ่งก็คือปีนี้ คนที่จัดประกวดข้าวโลกคืออเมริกา
ทุกหลายปีเขาจัดต่างประเทศแต่ปีนี้เข้ามาพบผมและไม่กี่วันเนี่ยครับ
ร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย และกระทรวงพาณิชย์จะจับมือกันจัดในประเทศไทยครับ
จัดที่ภูเก็ตวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน
จะมีผู้ซื้อขายข้าวมาร่วมงานนี้ไม่ต่ำกว่าพันคนจากทั่วโลก
อันนี้นอกจากโปรโมทการท่องเที่ยวภูเก็ตพังงากระบี่อันดามันแล้ว
ก็ยังช่วยทำให้เราโปรโมทข้าวไทยได้ด้วย
ให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้นในโลกนะครับ

ผมเรียนว่าปีที่แล้วเราส่งออกข้าวได้ หกจุดหนึ่ง ล้านตัน
แต่ปีนี้เราจะส่งออกข้าวได้มากขึ้นครับ
เพราะความหลากหลายของพันธุ์ข้าวของเรา

คือสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและสมาชิก

เจ็ด หรืออาจจะไปถึงเกือบแปดล้านตัน

ซึ่งผลก็คือจะช่วยให้ราคาข้าวดีขึ้นไปอีก

ผมเองก็กำหนดเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงพาณิชย์
ภาพรวมก็คือขณะนี้ได้มีการตั้งสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
แล้วก็อัตลักษณ์ของความเป็นชาติ ความเป็นไทยของเรา
ซึ่งขณะนี้เราให้ความสำคัญ
โดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์สุดท้ายที่ขอกราบเรียนก็คือ
ผมสั่งการเป็นนโยบายไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ
ที่ผ่านมาเราส่งออกสินค้ากับบริการ
และขณะนี้ได้มีการกำหนดแผนชัดเจนแล้วว่า
คือหนึ่งอาหารกับร้านอาหารไทยในต่างประเทศ

แล้วก็สองสุขภาพความงาม
สินค้าที่มีลักษณะสร้างสรรค์ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ไทย
แล้วก็กำหนดไว้สามกิจกรรมใหญ่
คือหนึ่งจะต้องมีการอบรมให้ความรู้พัฒนาผู้ประกอบการทุกภาค
ในสินค้าบริการของท่าน
การพัฒนาสินค้าให้มีเรื่องราวต่าง
ซึ่งขณะนี้สั่งแล้วและจะมีการนัดประชุมผู้ส่งออก
ไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋องไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหมด

รวมทั้งการเปิดตลาดที่ชื่นชอบอัตลักษณ์ไทยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐ อียู อาเซียน หรือเอเชียตะวันออกก็ตาม
แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียน
ต่อท่านประธานเพื่อได้เห็นภาพว่า
รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ได้ ตอบโจทย์
การจัดงบประมาณปีหกหกนี้ในภาคปฏิบัติอย่างไรบ้าง

ครับขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ต่อไปอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับสองท่านต่อไป